เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้จะพาล่องใต้ไปตามหาเมนูเส้นต้องห้ามพลาดกันที่จังหวัดชุมพร
พบกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำกระดูกอ่อนเจ้าแรกในชุมพร
เสิร์ฟความแซ่บร้อนมามากกว่า ยี่สิบ ปีจากร้านก๋วยเตี๋ยวท้าพิสูจน์
ต่อด้วยเรื่องราวตำนานบะหมี่ทำมือเจ้าเก่าหนึ่งร้อยปี
และบะหมี่ต้มยำเกี้ยวจากร้านถำไข่ขุ่น
ปิดท้ายด้วยสปาเกตตี้ผัดไทยแบบฟิวชั่น
สปาเกตตี้ต้มยำรสชาติแซ่บจี๊ดจากร้านโอไทม์